ต่อกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของน้ำใจดีที่ยังคงมีอยู่ในสังคมไทยนะคะ
มีตำรวจท่านหนึ่งเป็นตำรวจอ่างทอง
พบเห็นคุณยายนะคะอยากจะไปซื้อยาในอีกหนึ่งอำเภอนะคะ
ก็เลยอาสาขี่รถจักรยานยนต์พาไปนะคะ
โดยตำรวจท่านนี้บอกว่าเห็นแล้วนึกถึงคุณแม่ อยากจะช่วยเหลือนะคะอาครับ
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรบางจักร
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
วันนั้นขณะที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณสี่แยกบางจักร
พบคุณยายสำรวยคงปั้นค่ะอายุหกสิบห้าปีนะคะเป็น
บ้านหมู่ที่สองตำบลบางจักรมาเดินรอรถโดยสารประจำทางนะคะ
บอกว่าจะไปซื้อยาโรคกระเพาะที่ต่างอำเภอ
แต่ว่าเนื่องจากรถโดยสารนั้นออกไปนานแล้ว
คุณยายก็เลยเดินไปถามราคารถจักรยานยนต์รับจ้าง
รถจักรยานยนต์รับจ้างตอบว่า หกสิบ บาทคุณยาย
แต่ว่าคุณยายมีเงินติดตัวอยู่สองร้อยบาทไง

ใช่ค่ะรายได้ก็น้อยด้วยนะคะ

นึกถึงคุณแม่ขึ้นมาก็เลยอาสาไปส่งคุณยายถึงที่ก่อน
ที่จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติด้วย
ฟังเสียงตำรวจน้ำดีท่านนี้หน่อยค่ะ
เห็นคุณป้าเนี่ยมารอรถ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะไปไหนนะครับที่แรก
พอดีได้ยินคุณป้าก็คุยโทรศัพท์ เรียกรถเครื่องรับจ้าง
ก็นึกหันไปก็นึกนึกถึงแม่ผมก่อน
เพราะแม่ผมก็อายุไล่เลียเนี่ยแล้วก็อยู่คนเดียวอย่างนี้
ผมก็อุ๊ย ก็เหมือนแม่เราเนอะถ้าลำบากเอาผมไปส่งเอง
ก็เลยพอค่ารถหกสิบอะเราเห็นคุณป้าเขายืนคำนวณเงินอยู่
ผมก็กะว่าคุณป้าต้องไม่ค่อยมีตังค์แน่
ก็เลยถามคุณป้าว่าป้าครับรถเครื่องตำรวจเนี่ยนั่งได้ไหม
มันสูงไงครับ ป้าบอกนั่งได้
ผมก็เลยบอกครับงั้นเดี๋ยวผมไปส่งแป๊บนึง
ผมดูเด็กนักเรียนแป๊บนึงก็แป๊บเดียวผมก็ไปส่งท่าน
เป็นเรื่องราวน้ำใจดีนะคะที่แบ่งปันกันนะคะ
ส่วนคุณยายหลังจากที่ไปซื้อยาเสร็จแล้วกลับถึงบ้าน
ทราบซึ้งใจเป็นอย่างมากค่ะอยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะคะ
แต่ว่าไม่ทราบชื่อเพราะไม่ได้ถามอะไรกันเลยนะคะ

บอกว่าอยากจะขอบคุณตำรวจท่านนี้นะคะ
เรื่องนี้ทราบถึงผู้กำกับค่ะ
ได้เรียกดาบตำรวจวัฒนาไปชุมเชย
ในการทำความดีครั้งนี้นะคะ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะ
ที่มีน้ำใจช่วยเหลือประชาชนนะคะ